ไปดูความคืบหน้าคดีที่วัยรุ่นย่านสายไหมนะครับ
ขี่รถไล่ยิงนะครับไอ้หนุ่มคลองสอง
คุณผู้ชมครับศาลจังหวัดธัญบุรีอนุมัติหมายจับแล้วนะ
นี่คือเหตุการณ์ที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตเกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อวานนี้ครับที่ปากทางเข้าโรงพยาบาลสายไหมนะฮะที่ลำลูกกา
ล้มทับร่างนายสุรเดชธรรมาอายุสามสิบปีในสภาพนอนหงายถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาด
เข้าที่หัวไหล่ขวาหน้าอกและชายโครงซ้ายมีกระสุนทะลุหลังสองนัดทั้งหมดสี่แผลด้วยกันฮะ
ตรวจค้นในกระเป๋าสะพายเจอปืนไทยประดิษฐ์กระบอกหนึ่งลักษณะขึ้นไกลเอาไว้นะ
แล้วก็มีมีดพับปลายแหลมหนึ่งเล่มนะครับผู้บาดเจ็บอีกคนเนี่ยถูกส่งโรงพยาบาลสินแพทย์
คือนายกิติชัยน้ำทิพย์อายุยี่สิบเอ็ดปีถูกยิงที่ต้นขาขวาแล้วก็ก้นสองนัดด้วยกัน
ใกล้จุดเกิดเหตุนะครับไปเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่บนสะพานนะครับห้าปลอกนะฮะ
ก็คือมาคนละคันกับนายกิติชัยผู้ได้รับบาดเจ็บมาแถวตลาดวงศกรแล้วก็ไปเจออริเจอคู่อริ
แล้วก็ถูกไล่ตามผู้ตายขี่หนีขี่หนีขี่หนี
นายกิติชัยเนี่ยทิ้งรถจักรยานยนต์แล้วไปซ้อนท้ายรถสุรเดช
ไปด้วยกันแหละคราวนี้คนร้ายเนี่ยครับแซงไปแล้วก็หนำยิง
ยิงใส่ผู้ตายหลายนัดเลยผู้ตายขี่หนี
จนมาถึงปากทางตัดถนนลำลูกกานะครับ
รถจักรยานยนต์นะคงไม่ไหวแล้วอะ ล้มทับผู้ตายอยู่ตรงนั้นเลยอืม
ส่วนนายกิติชัยวิ่งหนีนะครับมีคนพาไปส่งโรงพยาบาล

มันเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยผู้ตายกับเพื่อนเนี่ย
แล้วก็มือปืนเนี่ยนะฮะคือจริงนัดมาเจรจากัน
แต่ตกลงกันไม่ได้ก็เลยชกต่อยกัน
จากนั้นก็ขี่รถไล่ตามกันครับมาขึ้นสะพานข้ามคลองหกวานะครับ
แล้วก็ขับแซงแล้วก็ยิงทั้งหมดห้านัดด้วยกัน
อายุยี่สิบเอ็ดปีนี่นี่หน้าตาเป็นแบบนี้
ล่าสุดศาลจังหวัดธัญบุรีออกหมายจับครับอนุมัติหมายจับแล้ว
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันพยายามฆ่าร่วมกันมีปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพกปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตและร่วมกันยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดนะฮะ